พร้อม

ไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนรู้จักหมีขอไหม
มารู้จักจากที่โดนฆ่านี่แหละ
เชื่อไหมว่าหมีขอแล้วนะประหลัดยังไม่ยอมเลย
หมีไม่ได้ขอเขาชื่อหมีขอ หมีขอคือ นี่
หมีขอเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับ
ถูกประหลัดอำเภอนะฮะที่ด่านมะขามเตี้ยเนี่ย
เข้าไปล่าซึ่งตอนนี้ข้อเท็จจริงเนี่ยกำลังสืบเสาะกันอยู่นะครับว่า
ใช่เขาปฏิเสธอยู่นะว่าข้อได้จริงเป็นยังไง

จากกรณีที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซโยก
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ
ผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าพญาเสือ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
นำกำลังเข้าจับกลุ่มคณะออฟโรดรวมสิบสอง คน บ้าที่สุด
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับมีนายวัชระชัยสมีรักษ์
เป็นประหลัดอำเภออยู่ด่านมะขามเตี้ย
พร้อมกับรถยนต์โฟลวิวหกคัน
ตรวจค้นนะครับไปพบอาวุธปืนพกนะฮะเป็นปืนพกสั้นออโตเมติกสองกระบอก
กระสุน สามสิบเอ็ด นัด ปืนยาวไรเฟิลขนาดจุดสองสอง
ติดท่อเก็บเสียงหนึ่งกระบอก
พร้อมกับกระสุนสามสิบสี่นัด

ซากของหมีขอ สี่ขา ใจร้าย
นี่นะฮะอ่าเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะครับวันนี้เลย

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

ได้กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าว
บอกว่าตนได้รับรายงานในเรื่องดังกล่าวแล้ว
ในเบื้องต้นนี้ทางนายฉัดชัย
ได้สั่งการกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี

กับประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยโดยเด็ดขาด

โดยวันนี้นะฮะจะมีคำสั่งให้ทางนายวัชราชัยเนี่ย
พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยก่อน
เพราะจากการสอบสวนพบว่าประหลัดอำเภอคนดังกล่าวนั้น
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

มีคำสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน

ตนยังไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเท่านั้นอืม
นี่นะฮะในเวลาต่อมานะครับนายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์
ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมนะบอกว่าขณะนี้เนี่ยได้มีการสั่งให้
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
กับนายกับนายวัชราชัยสมีรักษ์ประหลัดคนนี้เนี่ยนะฮะ
บอกว่าได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน
ตามกฎกพฉบับที่ สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในข้อ สาม วงเล็บหนึ่ง ครับ
กว่าคดีหรือว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
ส่วนนายสการแก่งหลวงแล้วก็นายอนุสรเรือนงาม
อายุสิบสองปีเป็นเจ้าหน้าที่
ได้มีการสั่งการนะครับให้พักการเป็นสมาชิก
กองอาสารักษาดินแดนชั่วคราว
หากผลการสอบสวนหรือว่าคดีสิ้นสุดลงนะครับ
พบว่าผู้กระทำผิดเนี่ย ทำผิดจริงนะครับ
ทางผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีจะสั่งให้ออกจากสมาชิกกองอาสารักษาดินแดงทันที
อศ ใช่ไหมคะ

คือเขาปฏิเสธเขาบอกไปทำบุญ

ไปที่สำนักสงฆ์อะไรเต่าอะไรก็ไม่รู้ของเขานั่นน่ะ
พอเสร็จเข้าไปเนี่ยเข้าไปในป่าคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาก็ไปเจอเป็นลักษณะเหมือนแบบ

เอาปืนไปทำไมกระสุนอีกเป็นร้อยร้อยนัด

จริงแล้วหมีขอนี่เป็นเหมือนแบบกระลอกนะ
ใช่เป็นพันเป็นเผ่าพันธุ์หมายถึงสายพันธุ์นั้น

ที่บอกว่าหมีขอเพราะมันชอบแบร์มือออกมาขอ
หมีนะคะคุณ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะนี่นะฮะ
คือหมีขอที่บอกใกล้ศูนย์พันแล้วนะจากกรณีการจับกลุ่มตัวประหลัดอำเภอเหมือนกัน

เขาบอกว่าหมีขอเนี่ยปีนต้นไม้ได้เก่งมาก
โดยใช้หางที่ยาวเกาะเกี่ยวกิ่งไม้
มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศในฐานะเป็นผู้กระจายเมล็ดพืช
แล้วก็เป็นการควบคุมประชากรสัตว์ฟันแทะ
ที่สำคัญหมีขอเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพัน
ห้า หมีขอมีชื่ออยู่ในบัญชีชนิดพันธุ์ที่ไม่มั่นคงของสหภาพนานาชาติ
เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากร
บอกถูกจัดให้อยู่ในฐานะถูกคุกคาม
เพราะว่าจะหมดแล้วใช่ไหมคะขยายพันธุ์ได้น้อย
เขาบอกว่าถูกคุกคำในระดับที่มีความเสี่ยงจะศูนย์พันธุ์จากธรรมชาติด้วย
ใกล้แล้วเหมือนเมื่อก่อนนี้นะ ไปยิงเขาเฉย
ปลีอะไรอย่างเงี้ยนะไปหมดแล้ว เนื้อทรายไปหมดแล้ว เขาบอกมีคนเอามาขายเขา แล้วซื้อทำไมล่ะ
ขอค้นหน่อยไม่ยอม ไม่ยอมตอนแรกไม่ยอมห้ามแตะตัว ไม่ได้ จนสุดท้ายอ่าสุดท้ายเนี่ย

เขามีสิทธิ์นะเขาเป็นผู้พิทักษ์ป่านะ

ไม่แต่จริงๆแล้วตามข้อกฎหมาย อะไรรู้สึก ว่าเอ่อ แต่เขาไม่ยิงกด
ตรวจค้นได้สิก็ถ้าไม่งั้นจะเป็นผู้พิทักษ์ป่า

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็บอกว่า

บอกว่าเป็นใครก็ตามแต่ไม่สนฟันไม่เลี้ยง

ศาลสืบอยู่สืบอยู่ สืบอยู่สืบอยู่ สืบอยู่สืบอยู่
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นกรณีที่เป็นภาพที่สยดสยอง

นั่นก็คือกรณีหนุ่มเมายาบ้าคุ้มครั่งอารวาส

ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนาย
วายุอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย
เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อวานนี้
อาจหารตำแหน่งรองสวปสพภักดี

แต่นายคนนี้กลับถือไม้หน้าสาม

แล้วก็ตีอย่างสุดแรงนะคะไปที่ศีรษะ
จนกระทั่งร้อยตำรวจตรีวิทยานั้นหมดสติ
จากนั้นชาวบ้านใกล้เคียงก็รีบเข้าไปช่วยกอดรัดหนุ่มบ้าคลั่งลายนี้นะคะ
มีคนหนึ่งกอดด้วยแบบว่าให้หยุด

หลังไปเลยจนกระทั่งมีอีกหลายคนเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้ จับนายคนนี้ได้นะฮะ
แต่เขาก็ยังคุ้มคลั่งแล้วก็ตรงจนก็ต้องใช้เชือกมัดมือมัดเท้า
ก่อนที่จะควบคุมตัวมาสงบสติที่สภ.ภักดีชุมพลตรวจปัสสาวะก็แน่นอนนะคะ
โอ้ยตำรวจก็ตีนะคะอันนี้ตำรวจก็ตีนะคะ
พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ได้ควบคุมหนุ่มคลั่งลายนี้

ล่าสุดนี่พลตำรวจตรีสมพศขอมปราง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ

เปิดเผยความคืบหน้าว่าร้อยตำรวจตรีวิทยานั้นมีอาการบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ
คาดว่าสมองบวมขณะนี้อยู่ระหว่างการรอเฮลิคอปเตอร์
นำตัวร้อยตำรวจตรีวิทยาไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพนี้นะคะ
แล้วก็หนุ่มคลั่งเมายาบ้านี่นะคะล่าสุดเสียชีวิตลงแล้วในห้องขังที่สภ.ภักดีชุมพลเมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมา
คาดว่าคงจะเป็นผลที่รับการบาดเจ็บขณะที่ชาวบ้านและตำรวจเข้าระงับเหตุ
ซึ่งต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของนายวายุอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งการที่ผู้ต้องหาเสียชีวิตระหว่างการควบคุมตัวเนี่ยและมีอาการคลุ้มคลั่งยาและเกิดเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางตนเองได้สั่งให้กรมให้กรรมการลงไปสอบสวนข้อที่จริงนะทั้งหมดเพิ่มเติม
เช่นกันพร้อมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายทุกเรื่องต้องสามารถชี้แจงรายละเอียดได้
และขอให้มีที่มาที่ไปแต่ขอให้คณะสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะฮะ
ทางด้านเฟซบุ๊คตำรวจชายภูมิยินดีรับใช้ประชาชนก็มาอัปเดตว่า
การที่ ร้อยตำรวจตรี วิทยาอาทหารถูกทำร้ายเนี่ยนะคะมีการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้คือ
ข้อหนึ่งคือข้อเท็จจริงนั้นมีอยู่ว่าเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพภักดีชุมพลคนร้ายคุ้มคลั่งเจอคนร้ายคุ้มคลั่งอารวาสบริเวณถนนสายวังใหญ่หนองบัวแดง
แล้วก็ทราบชื่อนายคนนี้ว่าชื่อนายวายุกัญญประสิทธิ์
ใช้อาวุธใช้อาวุธไม้เนี่ยตีร้อยตำรวจตรีวิทยาอาจหารจนกระทั่งเสียหลัก
แล้วก็ล้มลงแล้วก็เข้ามาตีซ้ำที่บริเวณใบหน้าและศีรษะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องก็เข้าจับกลุ่มในวายุเบื้องต้นก็ถูกคุมขัง
และการดำเนินการนั้นก็คือได้นำตัวร้อยตำรวจตรีวิทยา
ส่งโรงพยาบาลพระที่ชุมพลส่งไปที่โรงพยาบาลชายภูมิ
และวันนี้ก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
เนื่องจากว่ามีอาการเลือดออกในสมองนะคะ
ตอนนี้นายนรงวุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสมพศขอมปรางเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าได้เข้าเยี่ยมร้อยตำรวจตรีพิทยาให้กำลังใจ
พร้อมกับกำชับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
คือถ้าเราดูภาพมันเกิดอย่างรวดเร็วมาก
จนก็คงไม่นึกว่าจะ อุกอาจขนาด
เพราะว่าก็ใช้สารเสพติดก็คือคุ้มครั่งนั่นเอง

ซึ่งจริงแล้วนายวายุเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบ

แล้วก็จะอยู่ในบริเวณบ้านเขาเนี่ยแหละฮะ

หวาดระแวงว่าจะถูกทำร้ายไหม
วันที่เกิดเหตุรู้สึกว่าจะไปมีเรื่องกับทางตำรวจ

ตำรวจเขาก็มาเอามอเตอร์ไซค์เขากลับคืนใหม่
แล้วก็จะรู้สึกจะเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาถึงเรื่องนี้แหละฮะ
เนี่ยนะครับก็คือทำให้ทาง
ทางคุณวิทยาเนี่ย

แล้วก็ทางหลังจากนั้น

หน้าสามมาจากทางวายุเนี่ย

ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นกันขึ้นมาตอนนี้อยู่นะครับว่า

อันนี้พูดในแง่ อารมณ์อารมณ์ รู้สึกเห็นใจ ตำรวจอะ อ่าอันนี้ คือพูด พูดในมุม ของชาว บ้านที่เขาพูดกัน นะเห็นใจตำรวจว่าตำรวจเขาถูกตีแบบนี้บอกก็สมควรแล้วเพราะว่าเมายาแล้วก็ไปทำร้ายแบบตำรวจแบบนี้ ก็สมควรจะต้องตีแบบนี้ แล้วก็เมาอาละวาดมาตลอด เวลาในท้อง
อ่าอีกมุมนึงเขาก็บอกว่า

ตีแค่ทีเดียวก็พอคือล็อกก็อยู่

เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจมาเนี่ย กระหน่ำตีแบบตีตีแต่ตีไม่ยั้งอะ แล้วหมดสติหรือเปล่าถ้าหากว่าบาดเจ็บก็น่าจะส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเอาไป
ขังใช่ไหมก็เลยเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา ก็เลยเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาคือมันมองสองมุมกันละตอนนี้มีสองมุมนะฮะอะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ใช่ อาชีพตำรวจนี่เสี่ยงจริงนะ เป็นอย่างนี้ทุกที

เรื่องนี้ก็เรื่องเศร้า

แอบอ้างว่าตัวเองเป็นผู้การ

การเป็นทหารนะ

โดยได้ไปแฉภาพในโซเชียลมีเดีย

ตาอย่างนี้นะแต่งเครื่องแบบนายทหารอากาศ

เรียกตัวเองว่าผู้การโจ๊ก ผู้พันเลยนะเป็นระดับในพันเลยนะ

ถึงกระทั่งยอมตัดเครื่องแบบราคา

นี่คุณคิดดูล่าสุด
เนี่ย ได้มีโอกาสนะ เข้าไปกินอยู่ในบ้านเหยื่อนะ
นี่ นี่ไปงาน โอ้โห ไอ้นี่ชุดร่างทรงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ไปไหนบ้างนะพี่ ให้รู้ซะบ้าง

เต็มยศนายแน่มาก
เข้าไปเป็นว่ากินอยู่ในบ้านของเหยื่อที่หมู่บ้านหรูหลา

เพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าสงสัยพฤติกรรมอย่างนี้แปลก
เขาก็เลยไม่อยากจะเชื่อว่าในรักชาติอะไรเนี่ยนะเป็นนายทหารจริง
ชุดเฉพาะกิจต่อต้านทหารปลอมแล้วก็ตำรวจปลอมช่วยตรวจสอบให้หน่อย
มีเพจนี้ด้วยเหรอ เออใช่ นี่ ตัวจริง ตัดผมเป็นทหารนะ นี่นี่ดูซ้ายซ้ายมือสิ นี่คือตัวจริงนะ แล้วตัดผมทรง ใช่ นี่นี่
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะก็ได้เข้าไปควบคุมตัวเลย
จากการสอบสวนว่านายรักชาติให้การยอมรับเลยว่าตัวเองไม่ใช่ข้าราชการหรอก
แล้วก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งหรอก แต่ว่าชื่นชอบทหาร เป็นใครมาจากไหน
แล้วก็แบบว่าแล้วที่ชอบมากคือทหารอากาศเป็นพิเศษเลยนะ
สูงเท่าไหร่ร้อยร้อยหกสิบห้าหกสิบ ประมาณนั้นไม่ได้สูงมากไม่ได้สูงมาก
อดีตเขาบอกว่าเขาเคยไปสมัครสอบนักเรียนเตรียมทหารในปี สองพันห้า
แต่ผลปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเข้าเรียนได้เพราะว่าสายตาสั้น
จากนั้นเนี่ยนะก็เป็นนายทหารเกณฑ์สังกัดพลทหารต่อสู้อากาศยาน
จะปลอมขนาดนี้ปลอมเป็นนักบิน อวกาศเลยใช่ไหม
บ้านเราไม่มีสิคะ บ้านเราไม่มีค่ะ ติดแท็กนะ

ใช่ นะอย่างนี้พอเขาเนี่ยนะไปเป็นพลทหารต่อสู้อากาศยานใช่
พอปลดประจำการออกมาก็ยังแอบอ้างตัวเองว่าเป็นทหารอากาศอยู่
แล้วก็ไปจีบสาวให้หลงไหลกันเลยทีเดียว
โดยบอกว่าตนเองนี่เป็นอาจารย์สอนนักบินรบ
จนสาวเนี่ยนะคะหลงเชื่อได้คบหาอยู่กินกันเป็นฉันสามีภรรยา

ส่วนเครื่องหมายทางราชการทั้งหมดที่ติดอยู่กับรถ
ก็ได้ซื้อมาจากร้านขายตราราชการแห่งหนึ่ง

สำหรับชุดในทหารอากาศเต็มยศที่ตนแต่งเซลฟี่
จนถูกนำไปโพสต์ประจานเนี่ยนะ
ก็เป็นเครื่องแบบที่ภรรยาคนปัจจุบันนี้แหละจ้ะ
ออกเงินค่าตัดชุดให้นะฮะ
กระทั่งโดนตำรวจติดตามจับกลุ่มได้ในที่สุดนั่นแหละ
ก็ได้ไปแจ้งข้อหาอิตารักชาติเนี่ยนะ
ตามฐานความผิดในพระราชบัญญัติเครื่องหมายราชการปี สองพัน
ข้อหาใช้เครื่องหมายราชการโดยไม่ได้รับอนุญาต
อัตราโทษก็จำคุกไม่เกินหนึ่งปีน้อยไปไหม

เออแล้วก็ปลอมหรือว่าเรียนเครื่องหมายราชการอัตรา

ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนมีนบุรี
ก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปก็แล้วกัน

ภรรยาปัจจุบันแสดงว่ามีมาหลายภรรยาแล้วไปอยู่กับเขาอยู่บ้าน

นี่มันก็ไม่ได้ว่าดูหน้าตาจะดี

พอเช้าขึ้นมันก็จะต้องแต่งตัวขับรถออกไปทำงานถูกป่

มึงไม่เคยติดรถตอนเช้าไปด้วยกันกับผัวเลย

โอ้จังจริง จัน

เออเออเออ

ตืดตืดตืดตืด ขมวดคิ้วไม่ได้

เฮ้ยตืด พี่ยักคิ้วไม่ได้

เรื่องกงกรรม แต่นี่ก็ถือไม่ได้ถือเยอะ
ไม่สิก็กลัวดิ เขาก็จิ้มให้พอเออหนุ่มเคยฉีดมาก่อนหน้าอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย

โอ้แต่ขอให้ตาคุณแม่ตาโต

ทำไมมันมีแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลย
ไม่ได้ฉกธรรมดาไล่ฉก

ดีเนี๊ยะ

การลักทรัพย์นั้นไม่ธรรมดาแล้วเข้าไปฉกของพระถึงในวัดจากตัวพระ
เมื่อวันนี้เลยนะฮะวันนี้เลยผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดหนองปลือ
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีมิจฉาชีพเข้าไปภายในวัดหวังจะลักทรัพย
และมีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้
นี่นะเป็นสาวใหญ่คนหนึ่งเห็นไหมเดินตามพระนั่นแหละค่ะ
จากการสอบถามพระครูรัตนโชธธรรมอายุหกสิบห้าปีเจ้าอาวาสวัดหนองปลือ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่นะคะ
วันมาแล้วขณะที่พระสงฆ์ในวัดกำลังรอโยมมารับ
เพื่อไปสวดพระอภิษฐรรมศพภายในหมู่บ้าน
ระหว่างนั้นพระลูกวัดก็มาเคาะประตูบอกว่ามีโยมมาหาพระครูครับ
เมื่อเปิดประตูออกมาก็พบผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซน
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเดินมาบอกว่ามาขอความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าเดือดร้อนเรื่องเงินจะมาขอเงินสัก สามพันถึงสี่พัน บาท
โอ้โหไม่ขอสักสองแสนเลยล่ะ
พระครูตอบไปว่าพระไม่มีเงินหรอกโยม
ระหว่างนั้นหญิงคนดังกล่าวก็มองมาที่โทรศัพท์ของพระ
มือถือซึ่งอยู่ในมือของท่านพระครู
และตรงเข้ามาแย่งเอากับมันสิแย่งจากมือ

พระครูทำไงเดินหนีเดินหนีรู้ตัวไหม

ท่านพระครูก็เลยกดโทรศัพท์หากรรมการวัด

และพยายามจะยื้อเอาโทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วรูปนี้ทำอะไรรูปนี้เดินหนีเหรอ

ส่วนพระลูกวัดที่อยู่ได้ยินจากภายในกุฏิ

ก็เลยเข้ามาช่วยเหลือพระครู

เอาพระครูไปหลบในกุฏิของพระลูกวัดอีกอีก

ระหว่างนั้นน้องสาวพระครูและชาวบ้านได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ

คือนางสมยิ่งพิมาอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
ก็บอกว่าตนได้รับโทรศัพท์จากพระครูพี่ชาย

จึงชวนเพื่อนและกรรมการวัดที่อยู่ใกล้เคียง

ไปพบผู้หญิงคนดังกล่าวนั้นเดินวนไปเวียนมา

ตนก็บอกหญิงคนดังกล่าวว่าพระครูไม่มีเงิน
เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือจะพาไปหากำนันหรือผู้ใหญ่บ้านแทน

ส่วนท่านพระครูก็ไปแอบอยู่ในกุฏิของพระอีกองค์หนึ่ง

มีคนมารับก่อนจะเดินทางออกไปทางอำเภอชุมพวง

ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านและสารวัตรกำนันให้ทราบ

ถ้าหากว่าเจอผู้หญิงคนดังกล่าวที่เห็นในภาพวงจรปิด
พื่อนำตัวมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไป
ไม่แล้วเขามีตอนที่แบบว่ากระชากโทรศัพท์

จะมาดึงพระจะมาดึงผู้หญิงไม่ได้ไงเป็นพระ

อันนี้ก็หลุดมุมไปเอาใหม่

อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมสูงหน่อยนะนะ เออนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมามามา นี่
มีพระสามองค์ สามรูป ก็เขาก็จะ สามรูปนะ นี่นะ ยืนเกาศีรษะอยู่
จะเล็ง คนที่มี มีนี่เนี่ยหลบหลบ แก นั่นน่ะ ไม่ไม่องค์นั้นน่ะ องค์องค์องค์นั้นน่ะ ท่านก็เดินเข้าไปแล้ว องค์ที่เดินเข้าไปในห้องนี่ก็ตามเข้าไปในห้องอีกดูสิ จะเอาจะเอาเพราะองค์นั้นคือมีโทรศัพท์อยู่ใน
มือองค์อื่นก็งง แล้วองค์อื่นดูดิเดินหนีเลย ก็จับไม่ได้อะจับผู้หญิง
ทำไมองค์นี้ท่านเดินกระเพกนะ เออ สงสัยจะขาเจ็บ
นี้คงไม่ได้รับกิจนิมนต์เพราะว่านี่เข้าไปในห้องจะไปแย่ง เข้าไปเลย งั้นก็ถ้าไม่มีเงิน
ก็เอามือถือมาจะเอาไป ใช่ใช่ เออก็คงจะประมาณ
เป็นพระต้องช่วยต้องช่วยโยมสิอะไรอย่างนี้
ไปดู ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ก็เรื่องอันตรายมากเลยทีนี้ต้องดูแล้ว

เพราะว่าเรื่องที่เกิดที่ประเทศจีน

สูงอายุนะชาวจีนคนหนึ่งเนี่ยพลัดตกมาจากลิฟต์เนี่ยสูงแปดเมตร
เสียชีวิตทันที เรื่องของเรื่องก็เป็นแบบว่าผู้ชายเนี่ยสองคนเนี่ยเขายืนอยู่เนี่ยนะคะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วนี่เนี่ยไอ้อีตานี่เนี่ยเขาก็บอกว่ารอลิฟต์นานมากเลยอะ
นี่แล้วก็เอาประตูไขแล้วโผล่ไปเลย เฮ้ย ดูนะ โผล่ลงไปเลย ไม่ใช่ ไปโผล่ดูว่าลิฟต์
เรื่องของเรื่องก็คืออย่างนี้ อีตาสองคนเนี่ยเขาก็ยืนอยู่เขาก็กดลิฟต์เพื่อที่จะรอเนี่ยให้ลิฟต์มา ค่ะ
ผลปรากฏว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมันด้วยความแบบว่าใจร้อน
ใช่ไหมมันก็เลยแบบเอากุญแจเนี่ยนะ
ไปไขนะเพื่อที่จะแบบว่าเปิดประตูเปิดเนี่ยลิฟต์มันยังไม่มา
อีตาคนแก่เขา นึกว่ามาแล้วเขาเดินเข้าไปแล้วก็มืด
หล่นลงไปเลย
เขาก็น่าจะเห็นว่ามันมืดเนอะ
ล่ะเออน่ากลัวไหมนี่คือตายคาที่เลยนะ
แปดเมตรเธอลองคิดดูสิน่ากลัว

รายงานข่าวนี้ไม่ได้เปิดเผยนะคะคือ
เขาเป็นคือผู้ชายผู้ชายคนหนุ่มเนี่ยเป็นลูกเขยนะ
อ้าวรู้จักใช่
ก็เป็นแบบว่า ลูกเขยกับพ่อตามายืนแค่นั้นแหละ
โอ้โห แล้วด้วยความ ใจร้อนอะสงสาร
ดลิฟต์แล้วมันยังไม่มาไงตัวเองก็เลยเอากุญแจไปเปิดประตู
ซึ่งมันเปิดได้เหรอวะอยากถามจัง
เหตุการณ์นี้นะเขาก็เลยแบบอยู่ในการที่แบบว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาต้องสืบสวน

มันแบบกุญแจนั้นทำไมมันถึงสามารถที่จะ
ก่อนหน้านี้มีคลิปคนจีนคนหนึ่งที่เขากระโดดถีบประตูลิฟต์อะนึกออกไหมเออแล้วลิฟต์มันเปิดปึ๊ดอย่างเงี้ยแล้วตก นี่ก็มีเหมือนกัน ตกไปเลย ก็จะใจร้อนไปทำไม แต่ฉันจะบอกตามตรงนะพวกนี้นะเป็นแบบนี้หมดทุก
คนเลย พวกไหน ชนชาติเนี้ยเพราะว่าจะบอกว่าก็นี่ไง ก็จะถามทำไมเราจะไม่อยากจะตอบ คืออย่างนี้ที่คอนโดดิฉันเนี่ยนะก็จะมีแบบว่าคนชนชาตินี้เขาอยู่ด้วยเนี่ยเวลาเขาจะขึ้น
ลิฟต์หรือจะเข้าประตูเนี่ยนะมันเหมือนไม่มี
นี่นะครับ คือสายย่อสายตื้นที่ต้องหลบไปนะเพราะโซเชียลเนี่ยเขาชื่นชมสาวน้อยคนนี้มาก
ถอดรองเท้ารำไทยนะครับประกอบเพลงรถแห่ในงานคอนเสิร์ต
อ๋อรถ แห่ อ่อน ช้อยงดงามแถมเข้าจังหวะด้วย
นี่นะฮะ เฟซบุ๊กทัดเจริญซาวศรีสะเกษเขาได้มีการโพสต์คลิปสาวน้อยผมสั้นคนหนึ่ง
ถอดรองเท้าฟ้อนดำอย่างอ่อนช้อยภายในงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งนะครับ
มีการเปิดเพลงกันอย่างสนุกสนาน แตกต่างจากคนอื่นๆที่ร่วมงาน
เนี่ยนะครับทั้งนี้นะฮะได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมสาวน้อยคนนี้เป็นจำนวนมาก
โดยส่วนใหญ่นะครับระบุว่าสาวน้อยคนนี้รำได้อ่อนช้อยสวยงาม
และที่สำคัญคือเข้ากับจังหวะเพลงมองและดูดีกว่าการเต้นสมัยใหม่
ที่วัยรุ่นเนี่ยบางกลุ่มชอบเต้นในทางลามกอนาจารดูแล้วไม่เหมาะสม แต่คนนี้รำนี่นะครับ
มาส่งน้ำส่งน้ำกินน้ำหน่อยเพื่อน ลำต่อ อินนะอินเขาก็อ่อนช้อยจริงๆนะ
เขาก็บอกดีกว่าการไปเต้นแบบว่า อะไรอย่างเงี้ย ที่เราเห็นเดี๋ยวนี้บ่อย

ท่าทุเลศ มากเลยดู แล้วมัน ขยักขแล้วมัน แพร่หลาย มากนะพี่

ชื่นชอบชื่นชม

เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็เป็นอีก
มุมมองหนึ่งที่เขาบอกว่ามันก็ดูน่ารักดี

ลำมาสิ
พร้อมนะแล้วพร้อมเพียงกันนะเคยเห็น
สนุกนั่นเอาไหมล่ะ

จริงเหรอ อ๋อเออเออเออ แสดงว่าต้องต้องฟังจากการสั่นสะเทือนของเสียงดนตรีเนาะใช่ไหมพี่อุ้ยตายเข้าจังหวะมาก ช่วงหน้า เออเออเออนะ ใจให้น้องด้วยนะ
ช่วงหน้าข่าวดีของป๊อกมากกี้ ทายาทแล้ว ด้วย นางได้ลูกอ่า ได้ลูกแฝดเหรอ

มาค่ะมากกี้แพ้ท้องหนักมากเลย

แล้วก็ไปตรวจเช็คแล้วก็เป็นแฝดกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็มีความรู้สึกมีความสุขมากเลยนะ
ป๊อกคุณพ่อนี่ดูภาพนี้เห็นไหม
นี่รอมานานแล้วในที่
ในมือมีเครื่องตรวจคันด้วย ก็ได้เลยทีเดียวเชียวค่ะนะฮะ

งานนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเลยว่า
คุณแม่คนสวยก็มีอาการแพ้ท้องหนักมากด้วย

แล้วก็ภาวะฮอร์โมนของนาง

แปรปวนมากทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย

หนักสุดเลยและเป็นเรื่องเป็นเรื่องอาการเหม็นผัวอีกต่างหาก
นี่เหม็นผัวเหม็นผัวเข้าใจป่ะ
เรื่องก็มีอยู่ว่ามันเกิดอาการแพ้ท้องขนาดนี้ใช่ป่ะ
ก็นอนพักอยู่บนเตียงลักษณะที่เห็นอย่างนี้
นะเพราะหนุ่มป๊อกเนี่ยเขาก็มาคอยดูอาการนู่นนี่นั่นต่างนานา
แต่กลับเจอมากกี้นะบอกว่าเบบี อย่าพูดเลยหยุดเดี๋ยวนี้
จนหนุ่มป๊อกก็บอกว่ามันเป็นอาการที่เหม็นผัวใช่ไหมลักษณะแบบนี้
ทางด้านแม่เขาก็บอกว่า แพ้ท้องแบบเหม็นผัว
เออมันเหม็นเพราะว่าผัวพูดเยอะ จนรำคาญประมาณนั้นนะ
เขาเป็นเหมือนกันนะเป็นไหมตอนท้อง
แพ้ท้องแต่ว่าไม่เหม็น แพ้ท้องแต่ไม่เหม็นผัว

แต่เคยได้ยิน แต่เราก็เคยได้ยิน

เกลียดเกลียดเลยใช่ไหมเออ มันไม่เกลียดแล้ว ไม่เกี่ยวกับ

ผัวก็เลยบอกว่าเอออันนี้อาการแพ้ท้องจริงผัวบอกเออนี่อาการแพ้ท้องจริง
นะแฟนคลับก็เฮกันไปเลยทีเดียว

ไม่ชอบที่แคบ เดินไปเพลินเพลินเดินเพลินนั่นแหละประมาณนั้นน่ะเป็นต้น คนไม่แออัด
แล้วก็อาการดีขึ้นโดยเร็ววันนะคะ
ส่วนคุณแม่ลูกแฝดชมพู่อารยานะ
แค่ไหนก็ซื้อของเซลล์ให้ลูก แล้วก็บอกว่าก็แพลนว่าจะมีลูกอีกนะ
แต่จะรอให้ชุดนี้โตก่อนเข้าโรงเรียนก่อนหลายคนคิดว่า
ชมพู่เนี่ยคงจะต้องทุ่มทุนซื้อชุดแพงให้ลูกใส่ซึ่งเป็นของแบรนด์เท่านั้นแน่เลย
แต่บอกว่าคิดผิดเพราะก่อนหน้านี้มีคลิปที่สาวชมพู่ซื้อเสื้อผ้าเซลล์ให้ลูก

จนทำให้หลายคนชื่นชมและเมื่อเจอสาวชมพู่ชมพู่ก็เปิดใจว่า
แม่ไม่นานเด็กก็โตไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงเพราะเด็กไม่รู้หรอกของที่ใช้ยี่ห้ออะไร
เพราะอยากฝึกให้เขาให้คุณค่ากับสิ่งของแบบนี้แต่เวลามีคนซื้อของแพงให้ก็รับไว้นะฮะ
น้องสายฟ้าพายุเนี่ยโตไวมากแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายมักจะสนซื้อชุดอะไรมาก็เปื้อนหมด
ตอนที่ไปเมืองนอกเนี่ยก็ไปซื้อกันพอรูดบัตรจ่ายชมพู่สะดุ้งโยงเลย
มันแพงไม่นึกว่าจะแพงขนาดนี้
ส่วนตนก็คิดมักจะซื้อแบรนด์ธรรมดาและราคาหลักร้อยเท่านั้น

เขาบอกว่าชมผูกว่าอยากมีก็คิดไว้บ้าง
แต่ยังไม่ใช่เร็วนี้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยต้องให้สายฟ้าพายุเข้าโรงเรียนก่อน

ปีหน้าค่อยว่ากันนะฮะว่าจะไหวหรือไม่
ก็ได้อีกสองปีเนอะ สองปีสองสามขวบ ได้ เดี๋ยวก็ผู้หญิงเลย
ไปที่เรื่องของคุณบอยพิษนุก่อน
เขาบอกตอบกลับยาวเลย
มีคนแปลกหน้าเนี่ยแชทมายืมเงินเขาสองหมื่น
จริงพวกกลายเป็นที่เหล่าคนดังหลายคนต้องเจอกันนะครับ

บางคนเนี่ยมีจำนวนสูงจนน่าตกใจ

เขาบอกว่าเขาต้องนำแชทที่มีสาวนิรนามทักเข้ามายืมเงิน

พร้อมกับมีคำตอบเด็ดจากเขาด้วยนะครับ
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อมีสาวคนหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนเพราะไปกู้เงินมาลงทะเบียน
เลยอยากจะขอยืมเงินพิธีกรดังซะหน่อย

ก็ไม่รู้เหมือนกัน

งดการยืมเงินทุกกรณีนะจ๊ะ

คนใกล้ตัวเนี่ยยังไม่ยัง
ยันคนไม่รู้จัก เจ็บหมด
นี่นะฮะหนี้สินพี่ก็เยอะ
ต่างคนต่างรับผิดชอบชีวิตตัวเองดีกว่า
การยืมเงินเท่ากับการเสียคนรู้จัก

ขนาดพี่บอยพิธีกรดังโดนสอง

ของคุณบอยพิษนุเขาว่าพิธีกรดังขอสองหมื่น
ถ้าเกิดแชทมาขอพี่หนุ่มต้องระดับสามแสนขึ้น

แล้วใส่ชุดนักศึกษามาให้ดูด้วย

พี่น่ะส่งรูปมาก่อนอาจจะไม่ต้องผ่อน

ไม่มีแล้ว ไม่ใช่อาจจะหรอก
ใช้คำว่าอาจจะทำไมเมื่อก่อนผมเป็นครับ

เป็นประธานกองทุนอาหารกลางคืน
เอออาหารกลางคืนทุเล่จริง

บอกเหม็นทุกอย่างเหม็นสบู่เหม็นผัวเหม็นหมด

แต่เขามีนะเขาบอกมีกินจริงนะมี

ใหญ่เลยเคี้ยวแบบแปลกเนอะคอแหบคอแห้งเลยอะ อ่าอ่านะครับ

ครั้งนี้มีภาพปรากฏแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ไปดูแม่กิ๊กแม่

อยากจะรู้เรื่องหมีขอ เนอะแม่หมีมันขอ

หลังโกนหัวบวชที่พม่าเดินรับป่า
แล้วนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ สาธุ

ด้วยความตั้งใจของนางร้ายสาวกิ๊กมะยุริน

หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ละทางโลกนะครับ

หันหน้าเข้าหาทางธรรมโกนหัวบวชชี
แล้วก็ไปถือศิลป์นะครับที่วัดป่าในประเทศพม่า
นี่นะครับ ล่าสุดครับใน เฟซบุ๊ก ของคุณกิ๊กมยุรินหรือว่าแม่ชีกิ๊กเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการอัปเดตภาพล่าสุดของแม่ชีกิ๊ก หลังจากที่โกนผมบวช ค่ะ
นี่นะฮะไปรักษาศีลอยู่ที่พม่าเป็นภาพที่แม่ชีเดินรับบาทในหมู่บ้านที่ประเทศพม่า
ด้วยกริยาอาการที่สงบเยือกเย็นและสีหน้าของแม่ชีก็ดูผ่องแพ่วสดใส
ดูมีความสุขกับการได้ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ
ก็ขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับมิชีกิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สาธุสาธุนะครับ
ดีจังเลยอะ เป็นบุญมากเลยนะเนี่ยนะครับ
แล้วก็ดูผ่องใสมากเลย นะ แล้ว แม่ชี ก็บอกนะบอกว่าจะบวชเนี่ยจนถึงแบบหลายประมาณครึ่งปีอะ มาก อิ่ม บุญนะ อิ่มบุญ อีกหลายเดือนแล้วใช่ไหมเนี่ยไป
อย่างน้อยต้องหกเดือน แต่รู้ไหมว่าเขาตั้งใจไว้ว่า ถ้าให้แบบว่าบรรลุโสดาบันเนี่ย

ใช่แต่ว่าท่านก็บอกนะว่า

ขอให้ถึงวันนั้นก่อนว่าจะว่ายังไง

บอกกับคุณแม่ไว้ก่อนที่จะไปบวชด้วยซ้ำนะว่า
เหมือนแบบกราบลา

เพราะไม่รู้ว่าการตัดครั้งนี้เนี่ย

แล้วเสร็จแล้วแม่ชีก็ตอนนั้นปฏิบัติอยู่ด้วยใช่ป่ะ

เวลาเวลาแม่ชีเขาก็คุยในกองนะ

ฟังแล้วก็อยากไปปฏิบัติเลย

ได้สัมภาษณ์ท่านทีหนึ่งแม่ชีเนี่ย

แม่ชีบอกว่าเนี่ยท่านเตรียมตัวตายเวลานอน

คือนอนไปเนี่ยคือท่านเตรียมตัวที่จะต้องไปเลย

ทำสั่งเสียบอกทุกอย่างเอาไว้หมด
อะไรอย่างเงี้ย พร้อมกับการตายเตรียมพร้อมดีเนาะ

ไม่บวชก็เบียดก็ได้นะ

เขาบอกแองจี้ผีเสื้อเต็มหัวเลยนะ

ใครเบียดคะ นี่ไงคะวุ้นเส้น กับหนุ่มไฮโซ ใน ทำไมฮะ กลาสนูด
เป็นคนเดิม นะคะก็แน่นอนนะคะก็อยู่ในร้านอาหารหรู
ฟี่ใส่กันนี่แนบชิดสนิทกันเลยนะคะ
เพื่อนเขาก็ไปแสดงความยินดีเลยทีเดียวเชียวจะบอกให้
แต่ก็ไม่รู้จะยังไงนะอิริยบทแบบว่า
อย่างนี้เขาเรียกว่าแบบสตอเบอรี่ในอินสตาแกรมกันเลยนะคะ
อ้าวใครส่งมา ใครส่งมาให้เขาบ้าบอก อย่างนั้นเลยจะบอกให้
จริงเหรอ อืม ใช่ ไปแซว เป็นความรักหรือเปล่า อ๋อไปแซว

ทันให้ดูก้อยรัชวินป่ะให้ดูรูปพี่ตูนกับก้อยถ่ายแบบ
ขอดูรูปหน่อยแล้วก้อยก็บอกว่าพี่ไม่อยากจับมือหนูทำไมทำหน้าอย่างนี้

คุณเขา หล่อ นะ ทำไมทำหน้าอย่าง นี้เท่ออก
แล้วก้อยบอกพี่ไม่อยากจับมือหนูทำไมทำหน้าอย่างนี้

จับแบบจับดีจับสวย
ภาษากายดูยังไงคุณแม่
มันดูนุ่มนวล เอาล่ะ โบดี้เร็วเกตต้องถามคุณแม่ม้าค่ะ
โอ้เขาหล่อนะพี่ตูนดูสิ ดูเท่ออกอะ

เท่มากเลยก้อยบอกว่าช่วยซื้อด้วยนะ
เล่มนี้แพลวแพลวแพลว
โอ้ยังมีแพลวอยู่ โอเค แพลวเหลือเล่มเดียวแล้วมั้งพี่
ที่หนูดูในนี้นะที่เห็นว่ายังลงรูปอัปเดตอยู่
มีคนในเฟซบุ๊กนะเวลาฉันไปเที่ยวไหนในหนึ่งวัน
จนมีคนบอกว่าใต้เขียนไว้เนี่ยกำลังเขียนอยู่ในคอลัมป์เนี่ยบอกเออคงจะอย่างนั้น

แบบว่าแบบว่ากับบทความเกี่ยวกับร่องเรืออย่างนี้ไหมคะ
พอบทไม่ถึงร่องเรือแล้วนี่ไปดูมิวเซียมแล้วด้วย